คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราไปอีสานกัน

มาเดี๋ยวผมพาลงใต้ไปบ้างนะครับ
ไปนี่เลยครับเมืองหอยใหญ่ไข่แดงแดนธรรมะสุราธานี
ที่นี่เขาก็จัดงานยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันกับการนับถอยหลังเขาดาวส่วนเราผ่อน
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ?

คุณดูเครียดนะ

เขาจัดสวนดอกไม้อย่างสวยงามนะ
เพื่อสร้างความสุขให้กับชาวสุราช
ก็มีนักวิ่งนะครับโอ้โหหลายร้อยคนมาร่วมกิจกรรม

ที่อื่นเขาอาจจะมีสวดมนต์รับปีใหม่เขาดาวเฉลิมฉลองกันไป
แต่ที่นี่วิ่งรับปีใหม่

เขาดาวน์คือวิ่งถอยหลังครับ

วิ่งเดินหน้าเข้าเส้นชัยแต่ก็วิ่งข้ามปีนี่ไงเออ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่วิ่งในช่วงเขาดาวน์นับถอยหลังสู่ปีใหม่ไง

นี่ครับวิ่งบนถนนสายหน้าเมืองเป็นระยะทางสั้นนะ

ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันก็คือวิ่งจากจุดสายหน้าเมืองเนี่ยกลับมาเข้าเส้นชัยที่จุดเดิม
เหมือนกับวิ่งวนมานั่นแหละรวมระยะทางเป็นห้ากิโลเมตร
ที่ทำแบบนี้นะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับประชาชนได้มีสุขภาพที่ดี
แล้วงานนี้นะครับได้รับการดูแลเรื่องของความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีแล้วก็กำลังทหารมทบสี่สิบ
ที่ออกมาอำนวยความสะดวกแล้วก็ตรวจตารักษาความปลอดภัยตั้งแต่ก่อนเริ่มงานจนเสร็จสิ้นกิจกรรมครับ
เป็นการสร้างความสุขคืนความสุขให้กับ ประชาชน ในภาคใต้สุราษฎร์ธานีแห่งนี้นี่แหละครับค่ะ ดี
แล้วนอกจากนี้นะครับที่บริเวณศาลหลักเมืองสุราธานีเนี่ย
เทศบาลนครสุราษฎร์เขาก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ครับ นำพุทธศาสนิกชนนะครับมาเจริญภาวนาสวดมนต์ข้ามปี
เหมือนกับที่วัดธรรมบูชาแล้วก็วัดกลางเก่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่ทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสุราชเนี่ยได้จัดขึ้นเป็นจุดสวดมนต์ข้ามปีเช่นกัน
ที่ว่ายน้ำต่อก็เป็นไตรกีฬาข้ามปีเดี๋ยวปั่นจักรยานด้วยมั้ยคุณ
แซวเล่นแซวเล่นเขาบอกว่าจุดนี้นะครับมีผู้คนเนี่ยมานะฮะไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
ลูกเด็กเล็กแดงผู้ยงผู้ใหญ่มากันหมดนะครับมาสวดมนต์ตั้งแต่สองทุ่ม
สวดมนต์ข้ามปีไม่ใช่มาตอนห้าทุ่มห้าสิบห้าหรือห้าสิบเก้าที่ใกล้จะข้ามปีไปสู่ปีใหม่
ก็มายืนรอครับเพื่อที่จะเข้าดาวนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่มากันงานนี้ไม่มีผิดหวัง
เพราะว่าเขาจัดพลุไฟให้เลย สาม้ ร้อยนัดอะ ปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โห จัด จัดใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ โอ้โ ห นี่ ยิ่งใหญ่มาก ค่ะ
เขาบอกว่าจัดใหญ่แบบนี้ทุกปีอยู่แล้วแล้วก็เป็นความชื่นมื้น
ความสุขสนุกสนานในช่วงของการเข้าดาวนับถอยหลังสู่ปีใหม่ของภาคใต้
ที่จังหวัดสุราธานีครับ สุราษฎร์ธานีนี่เมืองใหญ่นะ
คนเยอะงานก็เลยจัดแบบยิ่งใหญ่นอกเหนือจากได้สวดมนต์แล้วได้สุขภาพด้วยนะ
เพราะว่าต้องวิ่งข้ามปีกันไปเลยอะ วิ่งเสร็จแล้วก็มาสงบสติ
ทำจิตใจให้ผ่องใส น่าจะได้มีสมาธิรับสิ่งดีต้อนรับปีใหม่ ค่ะ
ผมแนะนำนะวิ่งด้วย ว่ายน้ำด้วยปั่นจักรยานด้วยแล้วสุดท้ายปิดด้วยสวดมนต์ข้ามปี
ดิฉันว่าน่าจะหลับอะ เป็นไตรกีฬาข้ามปีไปเลย
คุณน่าจะสวดแล้วก็แบบ คือใช้แรงไปเยอะมาก เออต้องอย่างนี้ คุณคะไตรกีฬาเสร็จคุณจะให้มานั่งสวดมนต์ ต่อนี่ เอา
ไม่มี ที่ไหน ทำ หลับ นะคะ เอาคุณลองดูปีหน้าคุณตั้งเป้าไว้แล้วนะ ปีหน้า
จัดเลย เอาถ้าทำเดี๋ยวผมลงไปทำด้วยเลย
เอาจริงนะ พูดแล้ว เอานะ พูดแล้ว อาจจะคืนคำก็ได้
ระดับคุณชนะนี่แล้วนะ พูดแล้วคืนแน่นอน
อน โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปี หน้าคุณชนะจะว่ายังไงนะคะ แต่ ค่ะ จ้า